เมื่อวานนี้นะคะเราได้เชิญนักวิชาการสองท่านมาร่วมพูดคุยแสดงทัศนะ
คนหนึ่งเป็นนักพัฒนาก็คือผู้ที่เห็นด้วย
ส่วนอีกคนนึงเป็นนักอนุรักษ์
ก็คือผู้ที่เห็นต่างเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินค่ะ
ได้ฟังกันไปแล้วว่าถ้าเกิดว่ามีโรงไฟฟ้าถ่านหิน มีเหตุและผลอย่างไร ดังนั้นวันนี้นะคะ ตอนที่สองเราจะไปฟัง
ฟังกันต่อถ้าโครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินถูกยกเลิก จะเกิดอะไรขึ้น ร่วมฟังชั่งน้ำหนักและวิเคราะห์ไปพร้อมกันกับขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ

นี่คือรายการพิเศษต่อเนื่องมาจากเมื่อวาน
เป็นการแสดงความเห็น ระหว่าง ฝ่ายที่สนับสนุน สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่
และฝ่ายที่คัดค้าน การสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่
ประเด็นเรื่องความจำเป็นในการสร้างโรงไฟฟ้า
ดีครับทั้งสองฝ่ายนี้เห็นด้วยเลย ว่ามีความจำเป็นแล้วล่ะ
อันนี้ไม่ต้องเถียงกันเถียงกันอยู่แต่ว่า
พลังงานที่นำมาใช้เนี่ยเป็นเชื้อเพลิงเนี่ย จะเอาอะไร
อาจารย์เรนูเสนอ เรื่องว่า
บ้านเราปลูกปาล์มเยอะ แต่ว่าปัญหาก็คือราคาแพง
รัฐจะซับซิดี้ไหวไหมชดเชยไหวไหม
หรือมันจะมีความมั่นคงมีเสถียรไหมตรงนั้นก็เป็นประเด็นรอง
แต่ประเด็นใหญ่อยู่ตรงที่ว่า ถ่านหินเนี่ยมันอันตราย
หรือไม่อันตรายหรือว่าอันตรายแต่ควบคุมได้
หรือว่าอันตรายแต่ว่าอันตรายไม่มาก
เพราะถ่านหินคนละยี่ห้อกันกับบางแห่งที่เขาบอกอันตรายมาก
ก็อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้แหละ
ผมคิดว่าคนสามจังหวัด สี่จังหวัดภาคใต้
ที่เกี่ยวข้องอยู่บริเวณนั้นหรือคนภาคใต้ทั่วไป
ก็กังวลตรงนี้แหละเพราะที่ผ่านมา
เมื่อเวลาบริโภคข้อมูล ฝ่ายที่คัดค้าน
บางทีก็ให้ข้อมูลเกินความจริง
ฝ่ายที่ต้องการให้สร้าง บางทีก็ปกป้องและให้ข้อมูล
ผิดไปจากข้อเท็จจริงชาวบ้านก็สับสน
ฉะนั้นวันนี้พยายามจะบอกกับทั้งสองท่านว่า
ทั้งสองท่านครับท่านเป็นผู้มีความรู้
ท่านศึกษามา แล้วก็ท่านก็ได้เห็นบทวิจัยอะไรต่ออะไรเยอะ
ช่วยบอกชาวบ้านพวกเราหน่อย ว่าที่มันไม่ดีเนี่ยมันไม่ดีตรงไหน
ที่มันดีเนี่ยมันดียังไงวันนี้ก็เป็นตอนต่อเนื่องครับ
ผมอยู่กับอาจารย์พินโยมีชำนะ ซึ่งเป็นอาจารย์สอนวิชาเทคโนโลยีสะอาด
ที่คณะวิศวะจุฬาซึ่งเป็นผู้สนับสนุนในเครือข่ายนี้ครับ
อาจารย์ภิญโญครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ และก็อาจารย์รองศาสตราจารย์ดรเรนูเวชรัตน์พิมลครับ สวัสดีครับ
เป็นนักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมครับสวัสดีครั้งอาจารย์ครับสวัสดีค
ถามอาจารย์เรนูว่าที่อาจารย์พินโยอธิบาย เรื่อง เทคโนโลยีใหม่ของโรงงานใหม่
ว่าสามารถแก้ปัญหามากกว่าเทคโนโลยีเก่าของโรงงานเก่าเขาก็พัฒนาไปเยอะ
เขาพยายามโชว์ให้เห็นว่าในกระบวนการผลิตของเทคโนโลยีใหม่เนี่ยท่านยกตัวอย่างเรื่องรถ
รถรุ่นเก่ากับรถรุ่นใหม่ แต่ก่อนเนี่ยควันดำขโมงตอนหลังเขาทำจนกระทั่งไม่มีควันดำแล้วเนี่ย
ทฤษฎีนี้อาจารย์ฟังไม่ไม่ได้เลยเหรอครับ
ทำไมเรากำลังจะใช้รถไฟฟ้าล่ะคะ

นะคะอ่าดิฉันอยากจะได้รูปที่สิบสามค่ะ ฮะ
คืออย่างนี้ค่ะ เวลาเราพูดเทคโนโลยีเนี่ย
เราไปเชื่อกระบวนการ ดูผลดิ นี่คือผลที่มาบตาพุด อ่า
ทะเลดำปีนะเมื่อน้ำลงนะคะ

นข้างใต้ดำแบบนี้เลยนะคะ
ตักน้ำขึ้นมามีแต่สารแขวนลอยสีดำนะ
ตรงนี้เห็นเสาไฟฟ้าไหมข้างบนรูปบนทางซ้าย

มันรับน้ำจากโรงงานอุตสาหกรรมด้วย แต่ถ้าตรวจ ต้องเจอขี้เถ้าถ่านหิน อืม
ต้องเจอฝุ่นผงถ่านหินแน่ อืมอาจารย์ ครับ ถามก็อย่างที่บอกนะ
ถ่านหินเดี๋ยวมีสไลด์ช่วยช่วยช่วยดูนะ เขาบอกการศึกษาทางเคมีและพิษวิทยา ฮะฮะ
หลายการศึกษาพบว่าถ่านหินที่ตกสู่น้ำไม่เป็นมลพิษ
อย่างอย่างคนนี้ ปนเปื้อนก็คือเด็กเล่นโคลนเนี่ยสกปรกโคลนไม่ได้เป็นพิษฮะ
จากการทดลองพบว่าถ่านหินไม่ส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำเช่นหอยปู
ดูนะครับในต่างประเทศนะเวลาเขาขนถ่านหินเนี่ย เนี่ยเมืองท่องเที่ยวเลยนะ
ท่านดูรูปในในสไลด์เนี่ยนะครับ เห็นแล้วฮะ

แล้วทำไมเขาไม่กลัวเหรอนี่ที่ในเยอรมัน
คนเยอรมันมาตรฐานสูงจะตาย

เมืองท่องเที่ยวด้วย เวลาท่านไปที่เมืองโคโลน
เวลาไปเที่ยวเมืองโคโลนฮะที่โคโลน Castle น่ะ

เรือขนถ่านหินเอาโล่งๆอย่างนี้แหละครับ

ก็คงยิ่งจะคือคือยังมีเหตุผล

เพราะว่าทางฝ่ายนี้ยืนยันว่า
สามารถควบคุมได้ทั้งเรื่องการขนถ่าย
หล่นลงไปในน้ำก็ไม่เป็นไรทางนี้ก็มีเหตุผลมาแสดง
ซึ่งก็น่ากลัวเอาให้ชาวบ้านตัดสินใจ

มาถึงอาจารย์เรนูแคลงใจเรื่องที่ตั้งของโครงการ
ค่ะขอขอรูปที่สิบห้าค่ะ
หมายถึงว่าไม่เห็นด้วยที่จะตั้งที่กระบี่

ทั้งโรงไฟฟ้าและท่าเทียบเรือ
ตั้งอยู่ในพื้นที่คุ้มครองสิ่งแวดล้อม
ชื่อคุ้มครองสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันบอกอยู่แล้วว่า

แล้วมันไม่ได้มีพื้นที่แบบนี้มากนักในประเทศไทย
นอกจากนี้เนี่ย พื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบ
จากทั้งโรงไฟฟ้าและท่าเทียบเรือขนถ่านหินเนี่ยนะคะ
ก็ยังเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศ
ได้รับการรับรองและมีอนุสัญญารองรับชัดเจน อืม
ลองดูในภาพนะคะภาพที่สิบห้าเมื่อกี้นี้นะคะ
ถ้าดูแล้วก็จะเห็นว่ามีรูปเรือขนถ่านหินเห็นไหมคะ
เข้าไปช่องนั้นนี่อันนี้เป็นสไลด์ของเป็นรูปของ
ทรัพยากรชายฝั่งแสดงให้เห็นเลยนะว่าเรามีสัตว์
เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมที่สำคัญนะคะแล้วก็สีเขียว
นั่นก็คือป่าชายเลนที่เป็นลายลายนะคะสีเขียวทึบนั่นคือ
หญ้าทะเล นั่นจะเห็นว่าการเดินเรือขนาด
หมื่นตัน นะกินน้ำลึก สี่จุดห้า เมตร อืม
จะมาเข้าสู่ร่องน้ำลึก ลึกที่น้อยที่สุด
เมตรเนี่ยยากมาก ในรายงานของการไฟฟ้า
ถึงได้เขียนเอาไว้ว่าจะต้องรอรอยเรือเนี่ย
รอจนกระทั่งน้ำขึ้นสูงสุดจึงจะเข้าร่องน้ำนี้ได้
แต่อย่าลืมนะคะว่าระยะเพียงหนึ่งเมตรตอนน้ำขึ้นสูงสุดเนี่ย
ใบพัดเรือขนาดหนึ่งหมื่นตันเนี่ย มันจะทำลาย
หญ้าทะเลนะคะ ลองดูรูปที่ สิบหก นะคะ
หลังจากนี้แล้วเนี่ยเมื่อเรือเข้าไปตรงร่องน้ำนี้เนี่ย
สิ่งที่ท่านเห็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมบ้าง สี่เหลี่ยมบ้าง
วงกลมบ้างคืออุปกรณ์การวางเครื่องมือประมง
ของชาวบ้าน เขาอยู่มาก่อน อืม
แล้วบอกว่าโอเคนะ
ไม่อยากให้ทำให้น้ำขุ่นก็จะวิ่งช้าๆ แล้ววิ่งช้าๆ
แล้วชาวบ้านจะทำกินได้ยังไงเพราะกฎหมายเนี่ยเรือใหญ่อะวิ่งมาเรือเล็กต้องหลบ
นอกจากนี้น้ำขุ่นเนี่ย
ได้มีการศึกษาแล้วว่าจะทำให้ปะการังเนี่ย
เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ลดลงไปขนาดนี้ อืม
ปะการะเอ้ยขอโทษหญ้าทะเล
ย่าทะเลเนี่ยมันมีความสำคัญไม่ไม่เป็นที่
อนุบาลของสัตว์น้ำวัยอ่อนแล้วเป็นที่วางไข่วางไข่ของหอยชัก ตีนอืมอืมเอาละ
ต่างๆเป็นอาหาร นะคะเรียนขออีกนิดนึงคือ ฮะ
รูปที่ ยี่สิบสอง ค่ะ นะคะ
อ่ารูปนี้นะคะก็จะเห็นการทดลองชัดเจนนะคะ
ว่าทางซ้ายมือเนี่ยเป็นปะการังปกติ ถัดมาเนี่ย
เป็นปะการังที่ได้รับฝุ่นผงถ่านหินปริมาณไม่มาก พอได้รับมาก
จะเห็นว่าทางขวามือดำเลยแล้วก็ตาย นะคะ อาจารย์ไป เอารูปนี้มาจากไหน
งานวิจัยค่ะ งานวิจัยนะใครต้องการเดี๋ยวดิฉันจะส่งให้เลยนะคะ

คือพื้นที่ที่เลือกเนี่ย ดูสิคะ
ป่าชายเลนหญ้าทะเลแล้วเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์น้ำครับครับ
แบบนี้เนี่ยมันคือเมืองหลวงของ
เดี๋ยวผมให้อาจารย์พินโยอธิบายว่าทำไมต้องเป็นตรงนี้
แต่ถามอาจารย์ซะก่อน ถ้าเป็นพื้นที่ภาคใต้
มีจังหวัดไหนบ้างที่นักอนุรักษ์เขาบอกว่า ไม่คัดค้าน
ดิฉันคิดว่าลองทำแบบหลายประเทศสิคะประกาศ
ว่าการไฟฟ้าเนี่ยอยากจะทำแบบเนี้ย
สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินแล้วก็ท่าเทียบเรือ
มีจังหวัดไหนมีพื้นที่ไหนมั่งที่ยินดีจะให้ทำ
ดิฉันคิดว่าแล้วชดเชยเข้าไปเลย
บอกเลยว่าเท่าไหร่นะคะ คือคุณไม่ต้องทำประมงหรอก อืม
ผมจ่ายให้คุณเท่านั้น การไฟฟ้าจ่ายไหวไหมล่ะ นี่ไงมันถึงนำมาสู่ว่า อืม อ่า
ต้นทุนราคาโรงไฟฟ้าถ่านหินคิดแต่ค่าเชื้อเพลิงถ่านหินไม่ได้
ต้องคิดปัจจัยอื่นด้วยที่ไป สร้างผลกระทบต่อคนอื่นเขา อืมอืม
เขามีวิสัยทัศน์ก่อนที่โรงไฟฟ้าจะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
แล้วมาถึงมาชี้ว่าฉันจะสร้างที่นี่ มันไม่ถูกค่ะ อืม
พอจะอธิบายได้ไหมครับว่า ได้ฟังจากอาจารย์เรนูและ
นักอนุรักษ์เขาว่ากันแล้วเนี่ย มีความจำเป็นอะไรต้องเป็นกระบี่
มีบางคนบอกต่อไปนี้จะมีหมอกปกคลุมดำไปหมด
แล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไหนใครจะไปกระบี่
ครับ มาดูนะฮะนี่นี่สไลด์สไลด์นี่สำคัญเลย อืม
จริงแล้วมีที่ใกล้เคียงกับกระบี่เลย
ที่อาจารย์ว่านะเป็นป่าโกงกางเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ
มีสัตว์อะไรเยอะแยะเลยที่กิม่าครับ
เชิญท่านไปท่านไม่ยอมไปท่านกลัวพบความจริง
คืออย่างนี้ ไอ้ตรงจีม่าเนี่ยเขาถมทะเลไปด้วยนะ

ที่ไหนที่ไหน อ๋อ ที่มาเลเซียนี่ครับ
มาเลเซียนี่ถมทะเลเพื่อทำโรงไฟฟ้าเนี่ย

ตรงนี้จีมาที่อาจารย์บอกว่าเป็นป่าโกงกาง
มีสัตว์น้ำเนี่ยปากแม่น้ำนะครับ
มาสร้างหลังหลังที่มีโรงไฟฟ้าตรงนี้อยู่แล้วนะครับ

ดูยังยังเห็นเลยนะว่า
จากตรงเนี้ย เห็นเห็นโรงไฟฟ้าอยู่เลย
ถามว่าไอ้ไอ้ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้โรงโรงแรมโรงแรมตรงนี้นะฮะ

ทั้งปี ถามว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงหรือ

อาจารย์เรนูผมอยากให้ไปดูนะ

ของที่ใกล้เคียงกับกระบี่เนี่ย

ห่างจากกระบี่เนี่ยไม่ไม่กี่ร้อยกิโลเมตร
โรงงาน เขา มีเทคโนโลยี นั่งรถ นั่งรถทัวร์ไปได้นะครับ

ของเรานี่ถ้าเทียบก็คือเหมือน
เหมือนเครื่องยนต์รถยนต์หัวฉีดนะ

คุณภาพดีกว่า คุณภาพดีกว่า ดีกว่า

การที่เป็นโรงงานมาจากจีนเนี่ยทำให้คนแคลงใจไหม

ท่านรู้ไหมตอนเนี้ยโรงโรงไฟฟ้าที่จีนเนี่ย

จากวันนี้นะไปอีกสี่ปีข้างหน้า
ไปดูนะ หนึ่งหมื่นแปดพัน อืม

ที่มีข่าวบอกว่าตัดร้อยสามโรงเนี่ย
จริงเขาเขาเสนอเกินมา อืม

แต่ไอ้ไอ้อีกอีก

เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ โรง

ขนาดที่ที่เทียบเท่ากระบี่เนี่ย อืม
โรงเฉลี่ยอาทิตย์ละหนึ่งโรง

ไอ้เรานี่โอ้โหไอ้แค่โรงเดียวเนี่ย
อะไรกันจะมากมายขนาดนี้
ทำยังไงที่คนที่ฟังอาจารย์เรนูเมื่อสักครู่
เขาควรจะฟังจากอาจารย์ยังไงเขาจึงจะเบาใจว่า
พอมีแล้วเนี่ยไม่เป็นอย่างที่อาจารย์เรนูว่า
มันต้องตีไปกลับมา ไอ้รอบแรกเข้าไปนี่ยังไม่ทันแล้วร้อย ครับ
ร้อยกว่าข้อเกือบสองร้อยข้อนะครับ ยุบยิบไปหมด ฮะ
มัน โอ้โหไอ้ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่นั้น
เกือบยี่สิบคนมั้งครับที่ที่เขาจะดูเรื่องพวกนี้
แล้วเราเวลามาตรการพวกนี้เราก็ต้องปฏิบัติตามนี้นะฮะ อืม

ระบบการขนส่งไม่ทำให้สัตว์น้ำกุ้งหอยปูปลาปะการังเสียหายอ่า
ระบบการเดินเครื่องของโรงงานไม่มีเขม่า

กับไอ้เรือเรือตะกี้ที่อาจารย์พูดนะ
ปัจจุบันนี้เขามีโรงไฟฟ้ากระบี่นี่มีโรงไฟฟ้าน้ำมันเตาอยู่แล้วหนึ่งโรงสามร้อยเมกะวัตต์ ฮะ
มีเรือส่งน้ำมันเตามาอยู่แล้ว
แล้วทำปัจจุบันเนี่ยมันมันมันอะไรมันเกิดกับผลกระทบอะไร
พิสูจน์ได้นี่ ใช่ไหมไอ้ใบพัดเรือที่ว่าไปกวนอะไรนั่นอะมัน อืม
มันเสียหายอะไรเท่าไหร่ พิสูจน์ได้อยู่แล้ว อืม
วันนี้เนี่ยจะมีเรือเข้ามาอีก วันละลำ สองลำอย่างมากนะอืม
ก็แล้วแต่ว่ามันจะเจอมรสุมอะไรหรือเปล่าก็วันละประมาณ
ไม่เกินหนึ่งหมื่น ถามว่ามันจะกระทบอะไรกัน
ก็เป็นหนึ่งในไตรภาคีผมก็หนึ่งในไตรภาคี ครับ
เราพูดเรื่องนี้ ท่านประธาน อนุทางด้านสิ่งแวดล้อมท่านเป็นทหารเรือ
ท่านก็เข้าใจนะว่าตรงนี้มันไม่มีไม่มีอะไร
แต่บอกว่าถ้าสมมุติว่าจะกลัวมากขนาดนั้นเอางี้ไหม
พอเรือมาจอดตรงนี้เอาเรือทักโบ๊ทเนี่ยลากเข้าไป ไม่ ฮะ
ไม่ต้องให้มันใบพัดกวนเอาเอากันถึงขนาดนั้นนะ ครับ
คือผมผม ผมผมผมไม่แน่ใจว่าไอ้ไอ้ไอ้ไอ้ตรงย่าผมผมไม่ก็ไม่ใช่ผู้เชี่ยว เข้าใจ
หญ้าทะเลอะไรทั้งหลายนะมันมีเรือมาอยู่แล้ววันละ

นี่ประเด็นนี้ดิฉันคิดว่าต้องพูดต่อค่ะ
อย่างนี้ขอพักไว้ก่อนคือผมเนี่ยเป็นคนเชื่อคนง่าย
อาจารย์เรนูพูดผมก็เชื่ออาจารย์เรนู
มาฟังอาจารย์พินโยแถลงชี้แจงผมก็เชื่ออาจารย์พินโย

ท่านผู้ฟังเชื่อใครท่านที่จะไปออกคะแนนเสียงทำประชาพิจารณ์เชื่อใคร
เพราะนี่คือการแสดงเหตุผล
และสองท่านนี้ก็มีเหตุผลมีน้ำหนักของท่าน

ท่านคิดของท่านเองได้เพราะว่าผมเข้าใจว่าแต่ละท่านเนี่ย
พยายามหาเหตุผลมาแถลงที่ละเอียดพอสมควร
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาอีกช่วงหนึ่งครับ
ท่านแสดงความเห็นเข้ามาได้นะครับเพราะว่า
เราเราทำผลสำรวจเราทำโพลด้วยว่า
ที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ย คนที่แสดงความคิดเห็น
เขาเขาคิดยังไงเขาเชื่อข้อมูลด้านไหน
เพราะว่านี่ต่างคนต่างแสดงเหตุผลข้อมูล
ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่านี่ไม่ใช่อนาคตของเราสามคนบนเวที
แต่เป็นอนาคตของลูกหลานเรา
ถ้าลูกหลานเราเจอปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม
คนที่สนับสนุนให้สร้างก็บาปกรรม
แต่ถ้าสร้างแล้วไม่มีปัญหาอะไร
ประเทศชาติเดินหน้าพัฒนาไปได้
ก็ถือว่านั่นคือความจำเป็น
เพราะยังไงภาคใต้ต้องมีโรงไฟฟ้า
ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับไอ้ที่บอกว่า
ยังไม่วิกฤตยังไม่ถึงความจำเป็น
เอาไว้ก่อน ไม่ได้

ประเด็นที่เป็นหัวข้อสำคัญที่สุด

เราพยายามจะอธิบายกันถึงเรื่องว่า
ตัวโรงงาน การบริหารจัดการ
การลงทุนเพื่อที่จะไม่ให้เกิด มลพิษ

เขาก็ได้แสดงออกมาอย่างเต็มที่
แต่นักอนุรักษ์และสิ่งแวดล้อม
เขาก็ยังเป็นห่วงอีกหลายมุม
และเขาไม่เชื่อว่าข้อมูลที่แสดงมานั้นเนี่ย
ในที่สุดมันจะป้องกันปัญหาได้

เหตุการณ์ที่แม่เมาะ สามสิบสี่สิบ ปีแล้วยังเป็นภาพหลอนอยู่
แต่ว่านั่นก็ก็แก้ตกไปแล้วล่ะ
เพราะแม่เมาะใช้ใช้ฐานหินคุณภาพต่ำแล้วตอนนั้น
ก็ยังไม่มีเครื่องกรองเดี๋ยวนี้เขาโชว์ว่าที่แม่เมาะอากาศสะอาดกว่าแถวประตูน้ำเสียอีก

ถ่านหินอันใหม่อ้าวเขาก็ยืนยันว่าสะอาด
แต่กระบวนการขนส่ง กระบวนการผลิต
ต่างยังมีปัญหาอีกเยอะ
เรนูยังติดใจอยู่ตรงไหน
ขอรูปที่สิบเจ็ดนะคะ ครับ
คืออาจารย์พินโยเนี่ยพูดถึงโรงไฟฟ้าที่มาเลเซีย
เรียนได้ยินการไฟฟ้าพูดถึงเรียนก็รู้สึกเออจริงเหรอ
มีโรงไฟฟ้าที่อยู่ติดพื้นที่ชุ่มน้ำแล้วไม่เป็นอะไรจริงเหรอ

ก็พบว่าอาจารย์ในมหาวิทยาลัยในมาเลเซีย
ทำรายงานวิจัยผลกระทบของโรงไฟฟ้าพวกนี้จำนวนมากเลยค่ะ
ตั้งแต่สารกัมมันตรังสีจากขี้เถ้า ฝุ่นผงนะคะ
คิดว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมากนะที่ปล่อยออกมาเมื่อเทียบกับอากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละที่ปล่อยจากโรงไฟฟ้า
อันนี้ดิฉันรีบไปค้นทันทีเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปมองด้วยตาต้องไปดูว่าขนาดคนในประเทศ
ในผลวิจัยรัฐบาลเขาฟัง นักวิจัยไหมเขาเขาเอาไปเขาเชื่อในผลผลวิจัยนี้ไหม
ดิฉันคิดว่างานวิจัยขนาดทำโดยอาจารย์ในมหาลัยแล้วตีพิมพ์ในวารสารระดับนานาชาติเนี่ยเขาเชื่อ
เพียงแต่ว่าการตัดสินใจเนี่ยโดยทั่วไปไม่ว่าจะประเทศไหน
จะมองเรื่องเงินเป็นหลัก มากกว่ามองเห็นคน
แล้วสิ่งสมมุติถ้าประเทศไทยเนี่ยดิฉันคิดว่าคนระยองอะ
คงอาจจะอยากถามว่าเอาไปแก้ปัญหาที่มาตรพุทธให้ได้ก่อนดีไหม
เพราะที่มาบตาพุธเนี่ยมันก็มีโรงไฟฟ้าถ่านหินตั้งเยอะ
แล้วมันก็สร้างผลกระทบจำนวนมากนะคะ
มาดูว่าในรูปที่ดิฉันขอรูปสิบเจ็ดเนี่ยนะคะ
จะเห็นว่า พาดบมสุดเลยเนี่ยไอ้สีเส้นสีแดงๆเนี่ยก็คือท่าเทียบเรือ ส่งรูปให้อาจารย์
คือเวลาบอกว่ามีท่าเทียบเรือเก่าอยู่แล้วแต่จริงๆกำลังจะสร้างใหม่

ที่บ้านคลองรั้วนะคะแล้วเส้นสีแดงเนี่ยจากทะเลขึ้นไปปุ๊บ
ขนไปประมาณเก้ากิโลนะคะที่จะไปถึง ผ่านป่าชายเลนเนี่ย
ไป ถึงโรงไฟฟ้านะคะ ฮะ
แล้วในคณะกรรมการไตรภาคีที่มีอนุ อี เอ เอ เนี่ย
ท่านประธานเป็นนายทหารเรือเนี่ยท่านบอกเลยว่า
สิ่งที่ท่านกังวลใจที่สุดของโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่คือ
การขนถ่านหินมาที่นี่
ท่านก็เลยให้ มติของที่ประชุมเนี่ยไปพิสูจน์เลยว่า
แค่เรือน้ำมันขนาด สามพัน ตันเนี่ยมันสร้างผลกระทบไหม
วิธีศึกษาของเราเนี่ยนะในเรือที่จะเก็บข้อมูลเนี่ยคนหนึ่ง
มีสามกลุ่มการไฟฟ้าคนหนึ่ง
ชาวบ้านคนหนึ่งนักวิชาการคนหนึ่ง
ผลสรุปออกมาเลยค่ะว่าถ้าปล่อยให้ขนแบบนี้เนี่ย
หญ้าทะเลที่มีความหนาแน่นอยู่ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเหลือแค่ ยี่สิบ กว่า
แล้วมันจะสร้างผลกระทบแค่มองชาวประมงบริเวณนั้นเนี่ย
เป็นจำนวนประมาณ ห้าแสนล้านบาท ต่อปี
ที่เกิดจากเรืออันนี้แค่ขนอย่างเดียวเนี่ยนะ

แล้วเขาก็จะบอกเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเรือเนี่ยมันใหญ่
ใบพัดเรือเนี่ยมันจะพัดทำให้ทำลายหญ้าทะเลทำให้น้ำขุ่น
พอน้ำขุ่นสิ่งมีชีวิตที่เป็นอาหารของปลาเนี่ย
พวกไฟโตแพลงก์ตอนเนี่ยมันสังเคราะห์แสงไม่ได้
มันก็เลยตาย หรือแม้กระทั่งกุ้งเคยเล็กๆเนี่ยมันก็หนีไม่ได้
แล้วทรายที่มันขุ่นเนี่ยมันก็จะตกไปทับถมหญ้าทะเล
แล้วปะการังที่อยู่แถวนั้นก็จะถูกทับถมนะคะ
ที่อาจารย์ฉายภาพออกมาเนี่ยทำยังไงให้ชาวบ้าน เฮ้ยมันจริงเหรอ
เอาไปดูก็ได้เออก็งานวิจัยเนี่ยก็รองรับการทำโดยสามฝ่ายเลยนะ
การไฟฟ้าก็ลงไปนักวิชาการก็ลงไปชาวบ้านก็ลงไป
เราเก็บข้อมูลหลายจุดนะโดยดรธนพลเนี่ยจากที่ นเรศวร
เก็บหลายจุดมากเลยแล้วก็วิเคราะห์ออกมาจากข้อมูลจริงเลย

เขาบอกว่านักสิ่งแวดล้อมบางทีก็ข้อมูลเกินไป
คล้ายกับว่ากังวลเกินเหตุ
พอเอาเข้าจริงมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นหรอก

พอทำขึ้นมาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยว่ายังไง
หลักการป้องกันไว้ก่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยยอมรับ
เหมือนกับที่คุณสุภาพเนี่ยพาลูกไปฉีดวัคซีน อืม
จริงไหมคะยังไม่เป็นโรคระบาดเลยทำไมไปฉีดวัคซีนล่ะ
แล้วทำไมต้องให้ชีวิตของชาวชุมชนที่เขาอยู่ดีมีสุขตรงนั้นเนี่ย

โรงแรมลงทุนไปเท่าไหร่ต้องได้รับผลกระทบ
นักท่องเที่ยวจาก เจ็ดสิบเจ็ด ประเทศเนี่ยตอบแบบสอบถามว่า
เขารู้ว่ามลพิษจากถ่านหินเป็นยังไง แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์

ถามว่าถ้ามีโรงไฟฟ้าถ่านหินจะกลับมาไหม

นี่คืองานวิจัยสิ่งที่ชุมชนเขาห่วง
เขาถึงต้องทำงานวิจัยขึ้นมาเพราะว่า
การไฟฟ้าไม่ได้สำรวจเรื่องแบบนี้
แล้วรายงานที่ถูกตีกลับมา

อันที่หนึ่งคุณอธิบายมาซิว่า
เรือแบบนี้มันจะเข้าร่องน้ำตื้นได้ยังไง
อันที่สองทำไมไม่ศึกษาผลกระทบต่อการท่องเที่ยว
เพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยมันเป็นข้อมูล
เป็นข้อเท็จจริงเป็นไปอ่านก็ได้ค่ะ

ให้ข้อให้การไฟฟ้าไปแก้ไขอะไรบ้าง
ดังนั้นเนี่ยถ้ามันเริ่มต้นใหม่เนี่ยนะคะ
แล้วมาบอกดิฉันก็จะท้าทายแล้วนะว่า
ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณควบคุมได้

ประกันเลยว่าถ้าเสียหายแบบนี้จะจ่ายให้เท่าไหร่

ผมผมฟังอาจารย์เรนูผมก็ชักเคลิ้มไปแล้วเนี่ย เรื่อง
เรือท่องเที่ยวที่กระบี่นี่รุนแรงกว่านี้นะ
ที่ที่เรือเอาไม่ต้องเอาเรือ
เรือเนี่ยน้ำมันเนี่ยมาแค่วันละสองเที่ยวนะฮะ
แล้วไอ้เนี่ยมันมาถ่านหินมันเที่ยวเดียว
แปลว่าจะไม่มีทางเกิดอย่างที่อาจารย์ว่าเหรอ?

เรือที่เขาออกแบบใหม่เนี่ยไปปิดเลยนะ
ไม่ใช่เหมือนที่เยอรมันที่ไอ้ เมืองไอ้แม่น้ำไรน์นะเขา พูด คนละเรื่อง

มีรูปให้ดูตะกี้ใครใครเอาขึ้นจอเนี่ย

แล้วก็ใช้เวลาเขาขึ้นเนี่ยเขาใช้สกรูครับ

ก็บอกว่ามีใบพัดใช่ไหม นั่น อ่า
แล้วไอ้ไอ้ถ่านหินมันจะมันจะลงไปได้ไงอะ

แล้วก็แล้วก็มีระบบไอ้สกรูที่จะดึงขึ้นมา

คุณสุภาพคะเมื่อกี้ดิฉันกำลังอธิบาย
เรื่องใบพัดเรือทำให้น้ำขุ่นจริงไหมคะ ฮะ

ไม่รู้เหรอว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นยังไง

แล้วเขาไม่ได้เข้ามาในร่องน้ำตื้นแบบนี้
ทำให้น้ำขุ่นแต่ไม่ได้บอกว่าทำให้ฐานหิน
คนละประเด็นค่ะประเด็นที่น้ำขุ่น
แล้วทำให้พืชนะหญ้าทะเลเป็นพืชจริงไหม

ไฟโตแพลงก์ตอนแพลงก์ตอนพืชสังเคราะห์แสงไม่ได้
พวกนี้มันมีสำคัญความสำคัญต่อระบบนิเวศอยู่แล้วไง เรา อ๋อ
เราก็ไปทำวิจัยตรงนั้นที่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างที่ว่าหรือเปล่า

ผลเนี่ยมาจากการวัดเรือน้ำมันค่ะ
โดยมติ ของคณะกรรมการ ไตรภาคี จริงไม่จริงไม่ไม่ไม่ใช่

ทำไมจะไม่จริง ท่านผู้ชม

เป็นกรรมการแต่ไม่เข้าประชุม ท่าน
ท่านผู้ชม ฟังไว้ ฟัง ฟัง ฟัง เอา อย่างนี้ครับ เอาอย่างนี้ ตกลงว่า ผมเนี่ย นะ มีอย่างนี้ด้วย อ้าวจริงไหมอาจารย์ไปดูเลยว่า อาจารย์เข้าประชุมกี่ครั้ง
จะพยายามเชื่ออาจารย์เรนูว่า
ไอ้เรือที่มันขนถ่ายไปขนมามันกระทบแน่
แต่ว่ามันไม่กระทบอย่างที่อาจารย์พินโยบอกว่า
มันไม่ได้กระทบถึงขั้นที่ว่าจะทำให้ย่าทะเลเนี่ย
มันมีปัญหาแล้วกระทบต่อระบบนิเวศ
ถ้าที่ฟังอย่างนี้นะแล้วผมจะทำยังไง
เรือมันมา วันละสองเที่ยวอยู่แล้วปัจจุบันเนี่ยนะ
ไอ้สามสองสามพันตันน้ำมันเนี่ย

แล้วไอ้เรือที่มันจะมาวันละวันละเที่ยวอะ

คือตอนนี้เราเราเราสรุปกันอย่างนี้นะครับ มันเห็นผลละ

ผลกระทบเนี่ยหนึ่ง เกิดจากการผลิตที่ใช้ถ่านหินเป็นเชื้อเพลิง
เรื่องของโรงงานทางนี้พยายามอธิบายว่า

โดยเทคโนโลยีที่ทันสมัย
โดยฐานหินที่เป็นฐานหินสะอาดกว่า
เป็นคนละประเภทกันที่เคยเกิดปัญหาที่โน่นที่นี่
ให้ความมั่นใจได้ว่าไม่กระทบเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องมลภาวะ
แต่ว่าทางอาจารย์เรนูถึงทางนี้จะอธิบายยังไง
อาจารย์เรนูก็คงคิดเหมือนชาวบ้านหลายคนว่า

งานวิจัยมีรองรับนะคะ
ได้รับการ ปกติการจะตีพิมพ์งานวิจัยชิ้นหนึ่งเนี่ย
จะต้องผ่านผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบนะ คะ อืม
อันที่สองมีของจริงให้เห็น ไปดูที่มาบตาพุธก็ได้ นะคะ ฮะ ฮะ ฮะ
แล้วเวลาพูดเนี่ยพูดสองประเด็นนะเรื่องการเดินเรือ
ประเด็นที่หนึ่งใบพัดทำให้น้ำขุ่น
อันที่สองการขนถ่านหินทำให้ฝุ่นผงถ่านหินตกทะเล

ปิดแล้วไม่เอาขึ้นแล้วมันจะเปิดได้ยังไงล่ะ อ๋อ
ดูลูกดูผมผมว่าอาจารย์เร

มีปัญหาตอนเอาขึ้นเอาขึ้น เอาขึ้น เอาขึ้นขึ้นยังไงเอาดูดู

นะ อ่าใช่ใช่ใช่ อ่าดึง ขึ้นดึงขึ้นอ่าขอ ขอ เหมือนเหมือนสูบน้ำเลยค่ะ

ดูดูว่า ว่า อันนี้ดูดูให้ หมดเลยนะ
ทั้งขบวนการเลยนะ ทั้งขบวนการ อ่าอ่านี่นี่ นี่นี่

ไม่อันนี้อันนี้อยู่ภายในใช่ไหม

ค่ะก็ คงเห็นแล้วแต่ว่าดิฉันขอตั้งคำถามว่า ฮะ
ในเมื่อไอ้ตัวดึงขึ้นเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเรือ

แปลว่ามันจะต้องจุ่มเข้าไปในเรือแล้วก็ดึงขึ้น

เหลาเสร็จดึงดินสอออกเป็นไงฮะหล่นไหม
ขี้เถ้าไอ้ไอ้ไอ้กบเหลาดินสอเนี่ย อ่า
มีอะไรหล่นลงไหมคะ มี ฮะแล้วเขา เขามีที่รองรับไหม
เขามีนี่เขาก็ดึงจนหมด ก่อนที่ก่อนที่จะผิด ไม่ที่มันติดอยู่อย่า ลืมนะ
วันละ แปดพัน ตัน แปลไปว่า แปดพัน คูณกับอีก หนึ่งพัน ที่มัน
หน่วยเป็นกิโล แปดพัน ตันนะคะ อ่า ไม่ใช่ โอ้โห โอ้โห มันไป มันจะ ต่างกันตรงแล้วมันแล้วมันจะมีส่วนที่จะหล่น
ฝุ่นผงที่ตกและที่สำคัญในรายงานของการไฟฟ้าเขียนไว้ชัดเจน
ว่าต้องเฝ้าระวัง เพราะว่าการที่ ขนย้ายตรงส่วนนี้จะทำให้ฝุ่นผงตกทะเลอืม
เขาเขียนไว้ในรายงานเขาอาจารย์อย่าลืมไปอ่านนะ ฮะ
เอาอย่างนี้ ประชาชนตัดสินเอานะทางนี้ยืนยันว่าทุกกระบวนการเนี่ย
ปิดมิดชิด เพราะการไฟฟ้าเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้น
กับแรงต้าน ทางนี้บอกว่าถึงจะปิดมิดชิดแต่อย่างน้อยมันมีส่วนส่วนหนึ่ง
ที่จะกระจายออกมาจะมากน้อยแค่ไหน ทางนี้บอกว่าส่วนที่กระจายออกมานั้น
ไม่น่าจะมีผลกระทบ แต่ ภาษานั้นเขาบอกว่าไม่มีนัยยะสำคัญ แต่ทางนี้บอกว่า
ก็สร้างผลกระทบ ให้กับมลพิษมลภาวะกระบี่แล้วท่านผู้ชมเชื่อใคร
ท่านผู้ชมเชื่อใคร นี่คือรายการพิเศษที่เราจัดขึ้นมา
เพราะว่า กว่าจะถึงวันจันทร์ วันเสาร์วันอาทิตย์
ท่านได้ฟังเหตุผลจากนักวิชาการทั้งสองท่าน
ซึ่งต้องขอบคุณอย่างยิ่งเพราะทั้งสองท่านได้พยายามไปค้นคว้าทำการบ้าน
ไปหาข้อมูลมา ท่านเป็นห่วงประชาชน
ฝ่ายที่เห็นด้วยก็เป็นห่วงประเทศชาติประชาชนเหมือนกันว่า
ถ้าสร้างไม่ได้ พลังงานภาคใต้จะเป็นยังไงสร้างไม่ได้
คราวนี้ข่าวต่อไปก็สร้างไม่ได้อีกแล้วจะทำยังไง
ทางนี้เป็นห่วงสิ่งแวดล้อมเป็นห่วงพี่น้องประชาชน
ทั้งสองท่านก็ได้ทำหน้าที่นักวิชาการของท่านอย่างดียิ่ง
ฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองท่านผลจะเป็นอย่างไร
ท่านฟังแล้ว ท่าน ตอบแบบสำรวจความเห็นได้นะครับ
และเราจะรู้ว่าท่านเชื่อและท่านคิดยังไง
เพราะว่านี่คือเรื่องใหญ่ของประเทศอีกเรื่องหนึ่ง
ที่เป็นข้อถกเถียงกันระหว่างฝ่ายที่สนับสนุนและฝ่ายที่ไม่เห็นด้วย
วันนี้ต้องขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรพินโยมีชำนะหัวหน้าภาควิชาวิศวกรรมเมืองแร่
และปิโตรเลียมคณะวิศวกรรมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
และขอบคุณท่านอาจารย์เรนูซึ่ง เป็น นักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อม
อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากร
ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ